คุณผู้ชมคะต่อไปนี้เดี๋ยวพาภาพพาไปดูภาพประวัติศาสตร์กันหน่อยนะคะ

บรรยากาศการฉีดวัคซีนนะคะเข็มแรกของประเทศไทยเนี่ย
ฉีดไปเรียบร้อยแล้วนะคะฉีดให้กับทางด้านของรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินอนุทินชาญวีรกูลนะคะ
ขณะนายกรัฐมนตรีเองวันนี้ยังไม่ได้ฉีดค่ะ
เพราะว่าอายุเกินนายกเนี่ยตอนแรกจะฉีดแอสตราเซเนกา
ยังฉีดไม่ได้วันนี้ก็เลยเป็นเข็มแรกที่ฉีดไปกับนายอนุทิน

นี่จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ครั้งแรกนะครับ สาม สอง หนึ่ง

ทางหมอยง หมอยงผู้วรพันธ์นะครับ
เป็นผู้ฉีดให้กับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ก็จะมีหมอหนึ่งท่านที่เป็นคนฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์
แล้วก็มีพยาบาลผู้ช่วยนะครับที่จะคอยอำนวยความสะดวกนะฮะ
นี่ค่ะ เป็นภาพประวัติศาสตร์เกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว
รัฐมนตรีกับรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะฮะ
ใช่แล้ววันนี้บรรดารัฐมนตรีก็บางส่วนก็มาเข้ารับการฉีดวัคซีน
มีคนไปถามท่านขโมยซีนท่านนายกหรือเปล่า

เนี่ยนะคะก็เป็นขั้นตอนต่างนะคะ
คุณผู้ชมค่ะนี่คือภาพที่นายอนุทินชาญวีรกูลค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยิ้มแป้นทีเดียวนะคะ

ประเดิมฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นคนแรกของประเทศไทยค่ะ
โดยนายแพทยงผู้วรวรรณนะคะหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก็เป็นผู้ทำการฉีดวัคซีนให้กับนายอนุทิน
ขณะที่พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
อย่างที่บอกถึงแม้จะไม่ได้ฉีดนะวันนี้

แล้วก็มาร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานในการฉีดวัคซีนครั้งนี้ด้วยนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีรัฐมนตรีอีกสี่คนนะคะ
ที่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
ได้แก่นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
จากนั้นก็เป็นผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขที่ทยอยกันเข้ามาฉีด
นายอนุทินเนี่ยบอกนะคะหลังจากได้รับวัคซีนเนี่ยบอกว่า
ขอให้ประชาชนไม่ต้องกังวล
วัคซีนที่ได้รับเนี่ยผ่านการรับรองทดสอบวิจัยแล้วก็พัฒนามาแล้ว
ที่สำคัญอยู่ในการควบคุมของแพทย์
โดยหลังการฉีดจะมีการสังเกตอาการประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ

คาดว่าคนไทยจะได้รับการฉีดวัคซีนทั่วประเทศ
ครบทุกคนในสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนนะคะ
ก็เป็นในส่วนของเนี่ยค่ะที่ได้เห็นบรรยากาศกันเนี่ยนะคะ
คือนายกรัฐมนตรีเขาก็แบบดุสื่อด้วยนะ
ดุหน่อยอย่าดราม่ามาก
ถ้าถามว่าทำไมนายกไม่ได้ฉีดอะไรอย่างนี้ไง
บอกว่าทุกคนทำงานกันเหนื่อยขอขอบคุณที่ทำงานขอให้ประชาชนมั่นใจ
จากนี้ยังมีการฉีดต่อให้บุคลากรทางการแพทย์อีกสองร้อยโดสด้วย

คือยังไม่ได้ผ่านขั้นตอนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ของการตรวจสอบจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์

คนที่ฉีดเนี่ยนะเดี๋ยวอีก สองถึงสี่ สัปดาห์เนี่ยต้องมาฉีดอีกทีหนึ่ง
ก็เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการน้องอุ๋ยถาม น้องอุ๋ยถามพี่ว่า พี่จะฉีดไหม ค่ะ ค่ะ
ฉีด ขอให้ได้ฉีดเถอะส่วนตัวพี่นะก๊อฟฉีดป่ะ ฉีดนะ
ก็อยากจะป้องกันก็ต้องฉีดนะฮะ ถ้าสมมุติเลือกอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องนะ